วายกันทั้งตำบล เพราะว่าตัวมันใหญ่จริงๆ
โอ้โห ดู นี่ต้องไล่จับกันเลยเอาดูตามภาพไปนะ ไหน
โอ้ น่ากลัว โอ้ยยังใหญ่ ยังใหญ่ คุณผู้ชม ตัวใหญ่จริง
เหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่เก้าตำบลลำทับ
อำเภอลำทับจังหวัดกระบี ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาได้รับแจ้ง

เฮ้ยจับมือเปล่า คือเดี๋ยวนะเจอที่กระบี่ดิฉันเดาเลยอะงูบองหลา โอ้โห
บองหลาฮะ หรือว่างูจงอาง แน่นอนอะ ตัวใหญ่ด้วยอะเวลาเจอทางใต้อะ
แล้วดูดิใหญ่นักใช่ไหมเอามาพาดคอมันซะเลย
เอางี้เลยเหรอพี่ แกมีความชำนาญแกก็คงทำได้
น้องหนูเห็นงูอย่างนี้อย่าได้เอามาพาดคอเชียวนะ
ไม่ได้นะมันหนัก เออใช่บ้าเหรอมันอันตรายเดี๋ยวมันจะฉกเขาให้อะเจ๊
เอางี้ละกันคุณผู้ชมถามว่ามันยาวสักแค่ไหน

น้ำหนักก็ประมาณสักยี่สิบกิโลกรัม
โอ้โหน่ากลัวจริงเลยครับคุณผู้ชม
ไปถามเจ้าของบ้านคุณวิไลลักษณ์บอกว่า
ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยเจองูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ยังไง คุณดูท่าที่มันแผ่แม่เบี้ยตะกี้ดิ เตรียมจะเตรียมจะทำร้ายเตรียมจะฉกแล้วเอาไปจับ

อย่างนี้เจ้าของบ้านบอกว่าพอเจองูปั๊บ
ก็ไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาปุ๊บเพื่อนบ้านก็มาอีกต่างหาก

แล้วก็จดจดจดบางสิ่งบางอย่างลงไป
เบอร์กู้ภัยแหละจะได้โทรตาม

จดเลขที่บ้านเลย
ไม่ถามถ่ายสุขภาพเจ้าของบ้านเลย
จดหรอกอยู่แถวนั้นจำได้

เอางี้มีความเชื่อแหละ
ว่าเจองูเขาจะนำโชคลาภมาให้
แต่ความคิดตรงนั้นผมขอวางเอาไว้ก่อน

แบบที่เจ้าของบ้านคนนี้ทำถูกที่สุดแล้วครับ